สังคมออนไลน์วันนี้ก็ได้เผยแพร่คลิปนะครับ
ที่เป็นพฤติกรรมของคนขับรถตู้โดยสารย่านรังสิตคนหนึ่งนะฮะ
ก็มีปัญหากับคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็ได้บอกเล่าเรื่องราวกับเราไว้นะ

เพราะว่าถึงขั้นที่ถือมีดถือไม้กันเลยทีเดียวนะครับ
เสื้อเขียวผู้ชายเนี่ยเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ

ขาสั้นที่เดินถือหมวกกันน็อกเข้าไปหาชายเสื้อสีน้ำเงิน
ที่ถือมีดกับถือท่อนไม้อยู่ในมือเนี่ย
เสื้อสีน้ำเงินนี่เป็นคนขับรถตู้โดยสารนะครับ
คือชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยก็เหมือนกับต่อว่าอะไรกลับมาด้วยนะครับ
ทำท่าจะชักมีดใช้มีดดาบฟันนะฮะ
ชายเสื้อเขียวก็เลยต้องถอยหนีมานะครับ
ที่ชายเสื้อน้ำเงินจะไล่ให้ชายเสื้อเขียว
หนีไปออกไปกลับไปอะไรแบบนี้นะครับ

ก่อนที่คลิปจะถูกนำมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์นะครับ
แล้วก็มีเนื้อหาระบุว่า
รถตู้โดยสารสายคลองธัญบุรี

พอถูกบีบแร่ใส่คนขับรถตู้ถึงกับถือมีด
กับไม้ลงมาจะทำร้าย

ถ้าไม่มีอาวุธจะเก่งแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย
โดยเฉพาะพฤติกรรมของคนขับรถตู้โดยสาร
ว่าขับรถตู้โดยสารต้องมีมีดมีไม้แบบนี้ด้วยเหรอนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยัง

ชื่อว่านายสุภากรสุนทรพัฒนสกุลนะครับ

ค่ำวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านย่านคลองสาม
ก็มากับแฟนสาวนะครับ มาตามถนนรังสิตนครนายกขาออก มุ่งหน้านครนายก ก็ขี่อยู่เลนกลางนะ แล้วมี
รถตู้โดยสารเนี่ย วิ่งอยู่เลนซ้ายหลังจากนั้นรถตู้ก็ขับมาเบียดรถของเขา
เขาก็เลยบีบแตร่ใส่ รถตู้รถตู้นี่ก็ไม่พอใจฮะ
ค่ะ พยายามที่จะพุ่งชนเลยนะครับ ก็ขี่กันมาจนถึงซอยรังสิตนครนายกยี่สิบสาม
รถตู้ก็เลี้ยวเข้าไปจอดในซอยหลังจากนั้นคนขับรถตู้ที่เห็นในคลิป
อายุน่าจะประมาณสี่สิบปีก็ลงมาจากรถพร้อมกับมีดด้วยอ่า
ออกมาจะฟันเขาแล้วก็พูดด้วยบอกว่าจะฟันให้คอขาด
แต่ว่าโชคดีที่เหตุการณ์มันไม่รุนแรงบานปลายถึงขนาดนั้น
แล้วเขาก็ขับรถจะชนตูดครับ แล้วผมก็เลยบอกให้เขาจอดครับ แล้วเขาก็มาจอดในซอยเนี่ยครับ ครับ มาจอดในซอยนี้ แล้วเขามีทีท่าไงตอนที่มาจอด เอ่อตอนก่อนจะจอดเขาถือมีดบนรถนะครับ เขาพกอาวุธไว้ตั้งแต่บนรถนะครับ ใช่ครับ แล้วเขาก็มาจอดใน อ๋อคือเราเห็นแล้ว
แล้วก็เดินมาหาผมก็เดินลงมาหาเขา

รถตู้บางคันเนี่ยจะพกพาอาวุธแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ลักษณะแบบนี้อีกนะคะ

ล่าสุดค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ชม
คนขับรถตู้คนนี้เนี่ยก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะคะ
ก็มีของกลางก็คืออาวุธนะคะ
คนขับรถตู้คันนี้ชื่อว่านายถวันขสธรรมอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ก็สารภาพล่ะว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริง
ก็ขอโทษผู้เสียหายก็จับไม้จับมือขอโทษกันนะคะ
แล้วก็บอกว่ามีดที่นำมาก่อเหตุ
เป็นมีดของคนขับรถตู้คนก่อน
เขาทิ้งเอาไว้ในรถไม่ใช่มีดของเขาเขาอ้างแบบนี้
นะคะลองฟังเสียงดูค่ะ
แล้วผมจะออก อ่า จะออกก็เลยก็มาเขาเสียบเข้า ครับ เขาเสียบเข้าแล้วผมก็หลบให้เขาแล้วก็ว่าอะไรไม่รู้ผมผมจะเลี้ยวเข้าซอยเขาก็ติดแม่งเข้าซอย ผมก็เลยไปจอดในซอย อืมแล้วลุงทำไมต้องพกมีดครับ ก็แหมอารมณ์
คือนั่นแหละ ฮะ ทำไมต้องมีดเนี่ยเราเราเราพกตลอดเวลาเลยไหม
ไม่ครับคืออันนี้คือขายยางแต่ไปขายยางด้วย
ที่ขายยางแล้วข้างในมันจะเป็นมีด

แต่มันไม่ใช่แค่นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะฉี่ม่วงด้วยค่ะ

ใช่ค่ะพนักงานสอบสวนเนี่ยนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ
ปัสสาวะสีม่วงค่ะเนี่ยก็ต้องโดนไปอีกข้อหานะคะ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็พกพาอาวุธเนี่ยต้องโดนนะคะจะมาอ้างว่าเป็นของคนขับรถคนเก่า
ทิ้งเอาไว้ในรถเนี่ยมันไม่ได้ค่ะโดนเหมือนกัน
พกพาอาวุธไปในทางสาธารณะและในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัวด้วยนะคะ